ชิ้นส่วนคล้ายเป็นชิ้นส่วนของมนุษย์เพิ่มเติม นะครับ เป็นระยะระยะในบางพื้นที่แต่ที่เจอเยอะที่สุดคือพื้นที่ในหนึ่งโซนนะครับ
ที่อาจจะมีกอพืชอยู่แล้วก็มี ชิ้นส่วนของ โลหะ คล้ายกับหีบ
นะครับแล้วพบกุญแจพบลูกตุ้มถ่วง
คว่ำด้านฝาเนี่ยจมอยู่ใต้ดิน
เราคำไปก็เจอกระดูกในรังเป็นจำนวนมากก็มั่นใจก็เลยต้องใช้ ผ้าหรืออะไรเนี่ยอุ้มขึ้นมา
ดัมเบลนี่ก็จะอยู่ห่างจากหีบเหล็กออกไปประมาณสัก

ที่ถ่วงไว้แล้วก็มีพวกอะไหล่รถยนต์พวกอะไรถ่วง
พบ โครงกระดูกที่สำคัญ เช่นโครงกระดูกส่วนของ ต้นขา
คาดว่านะครับต้นขาแล้วก็สะโพก แล้วกระโหลก นะครับอ่า
วันนี้ทั้งเจ้าที่ของพิสูจน์หลักฐานเองยกทีมใหญ่มาเลย
แล้วก็จากเจ้าที่คุณหมอจากนิติเวชของโรงพยาบาลศิริราช
ก็มาตรวจดูในด้วยสายตาในเบื้องต้นก่อนนะครับ
ก็คาดว่าน่าจะเป็นของมนุษย์นะครับเบื้องต้นดูจากสะโพกแล้ว
อาจจะผมขอใช้คำนี้นะครับอาจจะเป็นผู้หญิง นะครับ
แล้วก็ดูจากลักษณะของการเจริญเติบโตด้วยสายตาของกระดูก
แล้วน่าจะเป็นผู้หญิงที่ที่ผู้ใหญ่หน่อย
แต่ความหมายคืออายุอาจจะเกินกว่าวัยรุ่นแล้วในส่วนที่หนึ่งนะครับ
อันนี้ก็เบื้องต้นเท่าที่เท่าที่ปรากฏอยู่
ก็น่าจะไปเชื่อมโยงกับข้อมูลของที่วันก่อน
ที่เราได้ประกาศไปว่ามีใครหายหรือเปล่า
ก็มีทั้งกรณีของที่เป็นผู้ใหญ่นะครับ
แล้วก็นำเรียนว่าเบื้องต้นนี่เหมือนกันว่าที่เราค้นเจอ วันก่อนนะครับ
ทางผลพิสูจน์ยังไม่ออกมาแต่ก็น่าจะจากโครงกระดูกหรืออะไรต่าง
นั้นอันนั้นน่าจะเป็นวัยรุ่นที่อายุน้อยกว่าที่จะเจอวันนี้
มีใครหายหรือเปล่าที่เราได้ประกาศไปว่ามีใครหายหรือเปล่า
ก็มีทั้งกรณีของที่เราได้ประกาศไปว่าที่เราก็ค้นเจอวันนี้
ก็มีใครหายหรือเปล่าที่เราได้ประกาศไปว่าที่จะเจอวันนี้
ก็มีใครหายหรือเปล่าที่จะเจอวันนี้

แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันกลับตอนไหน
แต่สามคนมาขอผมแจ้งตำรวจ แจ้งเบอร์ตำรวจให้หน่อย
บอกโหยหนู มึงออกไปถามปากซอยไปลุง ลุงบอกให้ไม่ได้หรอก
ก็มันถือปืนเดินตามมานะตามผู้หญิงสามคนมา
ปืนมันอยู่ในกระเป๋ากางเกง มันก็เดินตาม
หนูรีบไปก่อน เราก็บอกเขามาเนาะหนูรีบไปก่อน
ไม่งั้นมึงจะโดนปืนเขา แล้วคนที่ผมให้ดูหน้าเมื่อกี้เนี่ย
เคยเห็นชัวร์ เคยมาก่อนเคยเห็น แต่ก็ไม่เคยเห็นอีกแล้ว
ไม่รู้มันไปไหน ปีห้าสี่ปีที่เขาบอกว่าเด็กหายเด็กหายเด็กหาย
ช่วงนั้นมีเด็กมาบ่อยไหม ก็มีเด็กอายุถ้าผู้หญิงนะ
อายุสิบสองสิบสาม เนี่ยหายบ่อย
คือเด็กเล่นอยู่แถวนี้หรอบ้านแถวนี้หรือว่ายังไง กลุ่ม
ไปรับมา มันไปรับมาในผมนี่เดินดูรถทั้งคืน
พอดีว่าเขาวิ่งมาจากข้างในก็ไม่รู้ก็ อยู่นั่งนั่งอยู่
เขาก็วิ่งเข้ามาบอกพี่ช่วยหนูด้วยหนูโดนไล่ยิงมา
โดนไล่ยิงมาจากข้างในเขาจะฆ่าหนูเขาบอกอย่างนี้
ก็ถามว่าตรงไหนเขาก็เลยชี้ให้ดูไปจากข้างใน
ก็ช่วยเขาก็เรียกแท็กซี่ให้เขาออกไป คนตกใจแล้วก็เขาก็มีรอยช้ำตามตัวตามอะไร
เขาก็บอกว่าเขาจับหนูมาไว้สี่ห้าวันแล้วเขาขังหนูไว้
หนูพอดีมีคนมาทำช่างมาทำไวไฟหนูก็เลยหนีออกมา
เขาบอกว่าไปเจอกันที่ผับไปเที่ยวผับแล้วเจอกัน
แล้วไอเลยชวนมาบ้านด้วยก็เลยตามมา ตามมาแล้วทีนี้ก็
เหมือนกับไม่ปล่อยให้กลับก็ขังไว้มัดไว้สี่ห้าวัน
มีมีน้องเขาบอกมีก็มีทำร้ายร่างกายแล้วก็ ผูกเอาเชือกมัดมือใส่กุญแจมือไว้อย่างเงี้ย
แล้วเวลานั้นก็ถ่ายวิดีโอน้องเขาเก็บไว้ ก็ เวลาที่แบบ นอนด้วยกันอะไรเงี้ย
ก็จะถ่ายวีดีโอเก็บไว้เหมือนกับแบบว่า เหมือนกับประมาณว่าเขาเป็นจิตหรือเปล่า
ประมาณอย่างนี้ ค่ะ ประมาณกี่โมง ประมาณบ่ายๆค่ะประมาณช่วงบ่าย บ่ายโมงบ่ายสองแล้วแหละ
พี่ไม่เคยเห็นพี่เห็นแค่ครั้งเดียว
เพราะปกติก็ไม่ได้รู้จักกับไอซ์อยู่แล้วแต่ก็เคยเห็นแค่เขาผ่านไปผ่านมาอย่างเงี้ย
เขาก็เป็นคนคนพูดจาดีคนหนึ่ง พูดจาพูดเพราะพูดดีหน้าตาดี
เขาจับได้แล้วก็ดีใจเหมือนกันเพราะว่าก็เห็นคนอื่นเขาก็พูดกันเรื่องที่ว่าเขาชอบมีไฟส่องเข้าบ้านเขาแล้วเขาก็จะชอบเอาปืนออกมาขู่อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือ เคยได้ยิน แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นช่วงกลางคืน
ไฟมันขึ้นไปแยงตาเขาพอดี เขาก็ตะโกนออกมาว่าเปิดไฟสูงทำไม
หนูก็ไม่ได้อะไรหนูก็ขับผ่านไปพอขับเข้ามาที่บ้านก็บอกแฟนบอกเพื่อน
ก็เขาก็จะไปดูหน้ากันว่าใครสรุปก็เป็นไอซ์ก็เลยปล่อยผ่านไป
เราก็ไม่กล้ายุ่งเพราะว่าคดีเขาก็เราเราก็รู้ๆกันอยู่ว่าเขาเป็นยังไง
มันจะมีเหตุการณ์แบบนี้หลายคนแล้วที่โดนแบบนี้
แต่หนูอาจจะดวงดีไงไม่ไม่โดนปืนอย่างที่คนอื่นเขาโดน
ที่มันก็จะมีเหตุวิวที่เราไม่เห็น

โปรดติดตามตอนต่อไป